วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา หกนาฬิกา
คณะกรรมการจัดงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นกรณีพิเศษ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเคลื่อนร่างครูใหญ่ทั้งหมด
จากคณะแพทยศาสตร์ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
จากนั้นในช่วงเวลา สิบสาม นาฬิกาจะเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
โดยใช้เส้นทางถนนกรปพฤกษ์
เลี้ยวซ้ายผ่านวัดป่าอดุลยารามเข้าถนนกรปพฤกษ์อีกครั้ง
แล้วเลี้ยวขวาเข้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
ตามกำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพัน
เปิดให้ประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมวันละสี่รอบ
รวมทั้งเปิดให้ประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์
ทั้งที่ฐานเมนลอยชั่วคราวของวัดหนองแวงพระอารามหลวง
และที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแห่งนี้
เพื่อความเป็นระเบียบและรวดเร็ว โดยเฉพาะที่ศูนย์ประชุม
ที่พื้นที่อาจไม่ได้กว้างขวางมากพอ
กำหนดให้เดินเข้าศูนย์ประชุมด้านหน้าตรงกลาง
โดยสามารถเดินไปตามแนวเต็นท์ชั่วคราวที่ติดตั้งไว้
เมื่อเข้าภายในศูนย์ประชุมให้เดินตามทางริมฝั่งซ้ายและขวา
เพื่อวางดอกไม้จันทร์ด้านหน้าเวทีแล้ววนออก
แต่หากเข้าวางดอกไม้จันทร์ระหว่างที่มีพิธีสวดพระอภิธรรม
จะให้วางดอกไม้จันทร์บริเวณด้านหลังที่นั่งของคณะเจ้าภาพ
เสร็จแล้วให้วนออกทางเดียวกัน
เมื่อออกจากศูนย์ประชุมแล้วให้เดินเลียบริมฝั่งซ้าย
ขวาตามแนวที่จัดตั้งเต็นท์ชั่วคราวไว้